ทีนี้ส่วนที่ถ้ำหลวงนะคะ
คุณผู้ชมเห็นภาพสดอยู่นี่มุมจอตรงนี้นะคะ
คือตลอดเวลาเรื่องของการสูบน้ำออกสำคัญมาก

ก็หมายความว่าจะช่วยทีมหมูป่า สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
คือมีการคาดการณ์ถึงขั้นที่ว่าถ้าน้ำลดระดับลงเยอะ
อาจจะไม่ต้องถึงขั้นดำน้ำออกมาเลยซะด้วยซ้ำ
ก็ท่านผู้ว่าบอกว่าคือเป้าหมายเนี่ยตั้งใจสูบจนแห้งอะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยนอกจากสูบน้ำออกแล้ว
บริเวณปากถ้ำบางทีก็มีหินมีดินอะไรขวางทางอยู่นึกออกมา

คือเปิดทางให้ระบายน้ำออกได้นะคะ
ตอนนี้การสูบน้ำก็ถือว่าระดับน้ำลดลงดีกว่าสัปดาห์ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นั่นกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะก็คือทหารช่างอาสาสมัครจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ

ก็ขนหินเปิดทางเดินน้ำในถ้ำหลวงให้น้ำลดระดับลงนะคะ

ให้กับหน่วยซิลแล้วก็ทีมดำน้ำนำเด็กออกมาได้
คือพยายามจะให้น้ำมันลดลงให้มากที่สุดนะคะคุณผู้ชม

บางทีอาจจะเดินออกมาได้ซะด้วยซ้ำนะคะ

มันก็มีระดับน้ำท่วมแบบมิดถ้ำอยู่
ซิลยังต้องดำน้ำข้ามไปตลอดทาง
ยังช่วยกันนะคะต่อท่อน้ำติดตั้งเครื่องสูบน้ำภายในถ้ำ
ก็ค่อนข้างยากค่อนข้างลำบาก

แล้วก็กระแสน้ำในถ้ำเชี่ยว
พื้นที่รุ่มดอนด้วยบางจุดเนี่ยแคบเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขนย้ายวัสดุอุปกรณ์เข้าไป
แบบทุลักทุเลกันพอสมควรนะคะ
พลเรือตรีอภากรอยู่คงแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
วางแผนร่วมกับหน่วยซิลภาพนี้ค่ะ
แล้วก็วางแผนกับนักดำน้ำอาสาสมัครนานาชาติ
เพื่อจะนำทีมหมูป่าและโค้ชออกมาจากถ้ำนะคะ
คือจะนำออกมาได้ก็ต่อเมื่อทั้งสิบสามคน
แข็งแรงเพียงพอแล้วนะคะ
บริเวณห้องโถงสามเนี่ยก็ถูกปรับ
ให้เป็นกองบัญชาการใต้ดินลำเลียงขวดอากาศ
อุปกรณ์ดำน้ำอาหารยาไปไว้เนี่ย

ก็สำหรับเข้าไปนำตัวทั้งสิบสามคนออกมา
ส่งตัวหมอทหารเข้าไปด้วยนะคะ

พลเรือตรีอภากรย้ำแบบนี้ค่ะว่าไม่ต้องกังวล
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิม
เรื่องเวลาการนำเด็กออกมาจากถ้ำเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพและความปลอดภัย

แต่ณตอนนี้คือคุณหมอเขาดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
อาหารมีนะคะคือยังอยู่ภายในถ้ำได้

บางคนบอกว่าโอ้โหมีอาหารอยู่ได้ถึงสี่เดือน

แต่เบื้องต้นคือไม่ต้องกังวลใจอยู่ได้นะคะ
นายนรงศักดิ์โอสดธนากร
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่า
ระดับน้ำจุดที่โค้ชกับนักฟุตบอลทั้งสิบสามคนยังอยู่เนี่ย

หมายความว่ายังต้องเร่งระบายน้ำออก
ส่วนทีมซิลก็จะลากสายสื่อสารไป
เพื่อให้ครอบครัวด้านนอกได้เห็นภาพ
แล้วก็อย่างที่คุณทัศนายรายงานมาจากในพื้นที่

เพื่อให้ทั้ง๑๓คนได้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองได้

เรื่องการระบายน้ำที่แถลงกันเมื่อช่วงเย็น
พลตรีบัญชาดุริยพันธ์
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดบอกว่า
พร่องน้ำอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
พร่องน้ำกันตั้งแต่สามสิบมิถุนายน
ตอนนี้โถงแรกเนี่ยแห้งแล้ว

พร่องน้ำได้ชั่วโมงละ หนึ่งจุดหก ล้านลูกบาทเมตร
รวมทั้งบ่อบาดานหน้าถ้ำด้วยนะครับ
ก็พร่องน้ำได้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ลิตรต่อชั่วโมง
ทุกอย่างมีการต่อท่อระบายน้ำ

ใช้เครื่องดูดน้ำแบบหัวพญานาค
คือพร่องน้ำกันได้เยอะในแต่ละวัน
และตอนนี้ทางจังหวัดเชียงราย
ก็ประกาศพื้นที่ภัยพิบัติสี่ตำบลนะฮะ
มีบริเวณถ้ำทรายทองนะครับ
ประกอบด้วยตำบลโป่งผาโป่งงาม
ศรีเมืองชุมแล้วก็ตำบลบ้านไร่

สองร้อยกว่าครัวเรือนที่รับน้ำให้นะครับ
เรื่องของการระบายน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
นายธเนศวีรสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเรามีรายการพิเศษเมื่อช่วงบ่าย
ซึ่งก็มีทั้งวันนะฮะรายการพิเศษของเรานะครับ
ธเนธบอกว่าแม้ระดับน้ำในถ้ำจะลดลงตามลำดับ
แต่จะสูบออกเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องสำรวจหาทางที่น้ำไหลเข้ามาในถ้ำด้วย
จากการตรวจสอบร่วมกับนักธรณีวิทยาบริเวณท้ายถ้ำ
พบว่าต้องทำเส้นทางเบี่ยงน้ำหรือบายพาสหนึ่งจุด
เหมือนการเบี่ยงทางน้ำเหมือนกับที่ผาหมี
ปกติน้ำไหลเข้าโพรงถ้ำตรงแล้วก็น้ำใต้ดิน
ในขณะที่มีน้ำบางส่วนแบ่งออกไปโดยที่เรามองไม่เห็น
เมื่อตรวจสอบปริมาณน้ำที่ไหลจากต้นน้ำกับท้ายน้ำปรากฏว่าไม่เท่ากัน
แสดงว่ามีรูหรือช่องที่น้ำไหลเข้าไปในถ้ำ
ดังนั้นต้องทำบายพาสเพื่อช่วยลดภาระในการสูบ
โดยวันนี้ได้กำหนดจุดเพื่อทำเส้นทางบายพาส
ซึ่งสามารถทำเสร็จในวันเดียวถือเป็นภารกิจเสริม
ที่จะทำให้หน่วยซิลทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้น
สำหรับระดับน้ำในถ้ำในวันนี้นะครับ
ทางนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ไปช่วยงานตั้งแต่วันแรกเลยบอกว่าได้รับรายงานว่าจากการระดม
ถือว่าการสูบทำได้ดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วมาก
ได้เยอะเนี้ยข้าเราถ้าเราจะจะไม่ให้มันไหลเข้าท่ำ
เดินสายไฟไปที่ระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรที่โถงสามนะคะ
ก็จะเตรียมติดตั้งระบบสูบน้ำในระยะ สามพัน เมตร
แล้วก็จะโยงเชือกขนขวดอากาศเข้าไปด้านใน
ส่วนพื้นที่ภัยพิบัติที่เขายอมที่จะรองรับน้ำ

เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดให้เพิ่มเติมว่า
ทางรัฐบาลช่วยเหลือเงินเยียวยาให้กับพื้นที่เหล่านี้ยังไงบ้าง
รัฐบาลช่วยแน่ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ช่วยแน่นอนไม่ต้องกังวล